ไทยรัฐทีวียังคงเกาะติดสถานการณ์มรสุมทางภาคใต้อยู่นะคะ
ตำรวจน้ำสุราธานีค่ะตรวจสอบความพร้อมของเรือยาง
นำออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ขณะที่อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชฝนตกหนัก สามสิบ นาที
น้ำไหลไม่ทันนะคะท่วมถนนตลาดท่ายางค่ะ
ช่วง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาวานนี้นะคะได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก
ติดต่อกันประมาณ สามสิบ นาทีในเขตเทศบาลตำบลท่ายาง
อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นเหตุทำให้น้ำไหลลงท่อระบายน้ำไม่ทัน
จึงท่วมขังตั้งแต่สี่แยกไฟแดงตลาดท่ายาง
จนถึงหน้าธนาคารไทยพาณิชย์
แล้วก็ท่วมถนนสายทุ่งใหญ่หลักช้าง
ทำให้น้ำท่วมขังบนถนนสูงประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ
รถจักรยานยนต์บางคันนะคะถึงกับเครื่องดับ
ส่วนรถยนต์ยังคงสัญจรไปมาได้
แต่ว่าทำให้คลื่นสาดเข้าบ้านเรือนของประชาชน

น้ำก็ไหลลงท่อระบายน้ำจนกลับสู่ภาวะปกติค่ะ
ไปดูที่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยกันบ้างนะคะ
พื้นที่หมู่สามตำบลตะโละกาโปอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี
ยังมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เซนติเมตร
ชาวประมงส่วนใหญ่ยังหยุดออกหาปลาค่ะ
นายสะอารีเบนนิซอชาวบ้านบอกว่า

แต่ว่าคลื่นทะเลกัดซ่อชายฝั่งอย่างต่อเนื่องในช่วง สิบ ปีให้หลังมานี้
ทำให้พื้นที่ลดลงเหลือเพียง ยี่สิบ ไร่เท่านั้นนะคะ
หายไปเยอะพอสมควร ห้าสิบ ไร่
ส่วนปลัดอาวุโสอำเภอยะหริ่งนะคะนายทวีศักดิ์สังชู
ก็บอกว่าได้ประสานกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ตรวจสอบจุดเกิดคลื่นลมทะเลกัดซ้อ
แล้วก็เฝ้าระวังช่วงเกิดมรสุม
ด้วยการติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ
ขณะที่ตำรวจน้ำสุราธานีและเจ้าหน้าที่ชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ก็ได้ตรวจสอบความพร้อมของเครื่องเรือ
แล้วก็การรั่วซึมของเรือยาง
ก่อนเตรียมนำออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่
โดยเฉพาะช่วงที่มีการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยค่ะ